คู่สามีภรรยาชาวอเมริกันคู่หนึ่งถึงกับหลั่งน้ำตา
เป็นภาพที่ลูกในคันนะคะซึ่งเป็นฝาแฝดจับมือกัน
หลังจากที่แพทย์นั้นวินิจฉัยว่าหนึ่งในสองคนนี้เท่านั้นที่จะได้ลืมตาดูโลกค่ะ
แมคอินไทยคู่สามีภรรยาชาวอเมริกันกำลังจับมือกันอยู่ในท้องของแม่
หลังจากที่ทีมแพทย์ได้แจ้งกับเอียนและบริทานีนะคะว่าเมสันลูกฝาแฝดเพศชายของพวกเขา
มีภาวะผิดปกติที่สมองและมีรูรั่วที่หัวใจไม่น่าจะรอดชีวิตออกมาลืมตาดูโลกได้ค่ะ
ซึ่งรูรั่วในหัวใจนั้นสามารถผ่าตัดรักษาได้ แต่ในกรณีของเมสันที่มีความผิดปกติทางสมอง
ทำให้ทีมแพทย์ไม่สามารถผ่าตัดให้ได้ค่ะ
ภาพนี้ทำให้เธอรู้สึกดีใจที่ทารกของเธอที่อยู่ในท้องทั้งสองคนคอยให้กำลังใจกัน
เพราะนี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาของความเป็นความตายของเมสันที่เธอซึ่งเป็นผู้เป็นแม่ไม่สามารถทำอะไรได้
แต่ว่าเมดาลีนเป็นคนเดียวที่อยู่เคียงข้างเมสันจริง
คอยจับมือเมสันเอาไว้เพื่อให้กำลังใจว่าจะไม่ทิ้งกัน
ทั้งนี้ทีมแพทย์ระบุด้วยนะคะว่าหากเมสันมีชีวิตรอดครบกำหนดคลอด
จะใช้วิธีผ่าตัดในการทำคลอดทารกทั้งสองค่ะ